ท่านผู้ชมครับ เราได้คุยกับ คนที่เขาเปิดเผยข้อมูลกับทีมข่าวของเรา นะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องการหัวประมูล ยื่นประมูลงานของโครงการภาครัฐ ว่ามันจะทำยังไง ค่ะ
แหล่งข่าวคนนี้เนี่ยเขาเปิดเผยในเชิงลึกกับเราเลยนะฮะ
บอกว่าวิธีการหัวประมูลเนี่ยมันมีมันไม่ยากหรอกนะ
สมมุติก่อนนะโครงการก่อสร้างโครงการหนึ่งสมมุติตั้งราคาไว้ที่สิบล้าน
แต่ว่าแหล่งข่าวคนนี้ที่บอกกับเราเนี่ยนะฮะบอกถ้าโครงการสิบล้านเนี่ย นะเขาก็จะไปคุยกันละ
ค่ะ เวลาเจอกันในงานต่างๆนะ นัด คนที่เขามีอำนาจที่เขาเป็นคนดูแลโครงการนี้ ราคากลางเนี่ยสิบล้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ อ่าก็มาตกลงกันว่าเออถ้าผมได้เนี่ยนะเดี๋ยวจะให้กันกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ นะ ก็จะตกลงกันอย่างเช่นถ้าดิวดิวลับกันเรียบร้อยนะ ว่า พอเบิกจ่ายกันแล้วเนี่ยโครงการนี้เนี่ยให้บริษัท ที่เขาต้องการได้แค่แปดล้านจากราคาสิบล้าน
แต่ประมูลจริงก็สิบล้านนั่นแหละ พอได้เงินจากภาครัฐ ที่โอนไปให้สิบล้านเนี่ย เขาต้องทอนสองล้านมาให้กับผู้มีอำนาจคนนั้น เพราะถือว่าผู้มีอำนาจคนนั้นเนี่ย ทำให้เขาได้งาน อ่าอันนี้ก็คือเรื่องของอาการตกลงกันกับคนที่มีอำนาจอนุมัติ อ่า ส่วนเขาจะไปหาทางยังไงให้บริษัทนี้ได้งานเนี่ย ก็เป็นเรื่องของเขาแต่เอาเป็นว่า ค่ะ
มัติงานนี้ให้คุณที่สิบล้าน แต่ผมให้เงินคุณจริงๆเนี่ยแค่แปดล้าน ขอดู info หน่อยสินะจะได้อธิบายภาพกัน อ่าไม่เป็นไรเอาเป็นว่า ก็ถอนให้เขาสองล้านนะครับ ส่วนกลโกงต่างๆนะฮะจากข้อมูลของ ค่ะ
แต่ถ้าจะยินยอมกันเนี่ยมันหลักมันมีอยู่สี่วิธี การโกงการหัวประมูลโครงการรัฐ นี่เหรอคะ
ข้อหนึ่งเนี่ยมันจะเหมาะมากกับงานที่ไม่เกิน๕แสนเพราะว่ามันสามารถใช้วิธีการเฉพาะเจาะจงเลือกได้เลยว่าใครพร้อมใครเหมาะสมผมเขียนเลยว่างานนี้ต้องเป็นบริษัทที่จะได้งานเนี่ยจะต้องมี๑๒๓๔เอาให้ตรงกับบริษัทนี้ที่สุดเป๊ะเลยให้บริษัทอื่นมาให้ราคาต่ำกว่าอะไรต่ำกว่าแต่ว่าไม่มีคุณสมบั
ที่จับมือหัวกับ เอกชน หรือเจ้าหน้าที่ก็ จับมือหัวกับ เอกชนใช่ไหมอันนี้อย่างหนึ่งหรือว่าเอกชนจับมือหัวกันเองก็ได้ เอกชนจับมือหัวกันเองก็คือก็เหมือนกับหาคู่เทียบ หรือว่าหัวกันว่า คุณอย่ายื่นนะ ค่ะ จ่ายเงินให้มั่งข่มขู่มั่ง อะไรอย่างเนี้ยนะฮะ อย่างที่สามที่แหล่งข่าวเขาบอกฟันแล้วทิ้ง ฟังดูใจร้ายจังเลยมันยังไงคะเนี่ย
โครงการราคาต่ำเพื่อฟันราคาให้ได้มาจากนั้นทิ้งเลย ได้เงินมาแล้วทิ้งเลย ก็เรื่องของรัฐก็ตามฟ้องเอา เอาแล้วยังไง อะโอ้ อันนี้เขาเรียกแบบทิ้งกันดื้อ ๆถูกต้อง แล้วอย่างที่สี่ เขาเรียกลักสเปค อ่าไม่ใช่ล็อกสเปคนะ รูปแบบนี้มันจะเกิดขึ้นหลังได้รับโครงการไปแล้วหลายๆบริษัทเนี่ยจะใช้ เทกันว่าอย่างนั้นเลยลักในที่นี้คือลักขโมยเหรอคะ

ล้านจาก อ่า จากไอ้ ของรัฐของอะไรเงี้ย
แล้วก็มาทอนมีเงินทอนเพื่อทอนให้อีกสองล้านให้กับคนที่
มีอำนาจที่สามารถ ให้งานตรงนั้นได้เนาะพวกสเปคนี่มันถ้าถ้าสามารถต
ลงกันตรงนั้นได้เขาก็ยินยอมหมดอะ ให้ให้ทำหมดเลยคือรถ
สเปคอะไรต่ออะไรนั่นแหละที่ว่างานมันเสียหายอะไรอย่างเงี้ย มันก็
อ่ามันหลากหลายวิธีการนะ แล้วมันมีคำถามอีกว่าเอ๊ะแล้ว อย่างบริษัทกำนันนกอะ ค่ะ
สิบกว่าปีนี่ได้ไปพันกว่าโครงการมันผูกขาดขนาดนี้เลยเหรอ มันสามารถครองการผูกขาดได้ขนาดนี้เหรอ อืม
คือแหล่งข่าวคนนี้ที่บอกกับเราเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าวิธีการผูกขาดยื่นซองประมูลเนี่ยมันทำได้นะครับ
อย่างเช่นกรณีกำนันนกเวลาไปยื่นงานประมูลอะไรเนี่ย คือพอ พอเขาเห็นว่าเป็นกำนันนกอะ ค่ะ
โอ้โหมีตำรวจมาเต็มบ้าน มี งานเลี้ยงประจำเดือน เป็นผู้แบบ มีบารมีมีอิทธิพลเหลือเกินเขาก็ไม่กล้าแล้ว อืม
บางทีเนี่ยมันจะมีคนที่ในวงการเนี่ยเขาเรียกว่ามือปืนแต่ไม่ใช่มือปืนที่ว่าไปยิงอะไรอย่างนี้นะ
เขาเรียกว่าเป็นนายหน้ามือปืนอะก็จะไปเข้าอ่าจะไปคุยกับบริษัทที่มายื่นซองประมูลอืม
สมมุติมีงานนี้คุณรัชพรไปยื่นซองประมูลค่ะมีคนมาหาคุณรัชพรแล้วค่ะอ่า
คุณรัชพรครับ ไอ้งานนี้เนี่ย กำนันนกเขายื่นนะฮะ บริษัทกำนันนกเขายื่นนะครับ ค่ะ ค่ะ
แค่นี้คนอื่นก็ ถอยแล้ว ถ้าเกิดไม่ถอยก็บอกกำนันนกฝากมาว่าอย่ายุ่งได้ไหม ถอยเลย
ฝากมาเหรอคะ ขอเหรอคะ ขอได้ไหม เนี่ยฮะแบบเนี้ยมันทำให้มันเกิดอิทธิพลในการผูกขาดงาน อืม
ไม่ใช่แค่การจับมือกันหัวกับบริษัทเอกชนด้วยกันเองหรือว่าหัวกับเจ้าหน้าที่
แต่มันยังมีอิทธิพลเข้ามาที่มันจะข่มขู่แล้วก็ผูกขาดงาน หรือเอาแบบอิทธิพลจัดๆก็อย่างเช่น
บอกเลย ไม่ต้องเอานะงานนี้อย่ายุ่งได้ไหมเดี๋ยวเอาไปห้าหมื่นแสนหนึ่ง
แค่นี้คนก็ไม่ไม่อยากมายุ่งแล้วกำเงินไปดีกว่าห้าหมื่นแสนนึง
แล้วก็รอหาโครงการอื่นดีกว่า อืม คือถ้าผูกขาดเหมือนกำนันในกรณีกำนันอย่างเงี้ยคือคนอื่นก็ไม่กล้าไงก็มีมีนายหน้าอีก
คนหนึ่งเข้าไปบอกว่าของกำนันนกนะเข้ามาทำคุณห้ามเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยคือ
จะมีมือปืนหรือมีอะไรเนี่ยพวกนี้เข้ามามาสกัด
ไม่ให้เข้าไปประมูลแต่ถ้าคนไหนที่เข้าไปประมูลก็สามารถที่จะอันตรายหรือ
มันมันมันมีวิธีการนะครับวิธีการแบบแบบแบบอิทธิพลอะ
คำว่าอิทธิพลมันทำได้หมดนะครับ คือสมมติว่าถ้ามีบริษัทอื่นเขาก็เขาก็สามารถที่จ่ายเงิน
เงินให้บอกมึงไม่ต้องมาประมูลงานนี้เดี๋ยวมึงเอาไปห้าหมื่นกูจัดการเอง แต่แหล่งข่าวที่บอกกับเราเนี่ยบอกว่า
ไอ้งานลักษณะแบบเนี้ยคนนี้ก็เป็นนายใหญ่อะค่ะ
ระดับหัวหน้าเขาไม่ลงมาทำเองหรอก ส่วนมากก็เป็นลูกน้องอะ
ค่ะ วิ่งให้อะไรแบบนี้เนาะ มาทำอะ คืออย่างเช่นกำนันนกคงไม่วิ่ง
คงไม่มาไล่บอกหรอกว่าอย่ายุ่งทั้งนั้นนี้ผมจะเอา
ก็มีคนอื่นมาทั้งนั้น อืม